นี้คุณแม่กำลังจะไปส่งลูกชายมต้นจะไปส่งที่โรงเรียน
ปรากฏว่าคุณแม่ขี่มอเตอร์ไซค์มาลูกซ้อนมาทางตรง
แล้วรถที่ยูเทิร์นมาเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่เหตุการณ์นี้ทำให้แม่ไม่ได้ไปส่งลูกที่โรงเรียนอีกต่อไป

ใช่ค่ะจังหวะนี้ แม่ขี่มอเตอร์ไซค์
ลูกชายซ้อนแล้วกระบะยูเทิร์นมาพอดี
แล้วแม่นะตัวลอยหัวกระแทกพื้นเลย
ส่วนเด็กเองนะก็ตัวลอยกระแทกพื้นเหมือนกันนะครับ
เด็กก็เจ็บแต่แม่นิ่งอยู่ที่ถนนแล้ว
ลูกชายเห็นไหมค่อยเดินมาหาแม่แบบกระเพกวางกระเป๋า

คือร่างของแม่ครูดไปตามถนนแล้วนะคะ
จุดตรงนี้คือถนนเพชรเกษมสายเก่า

คุณแม่แววดาวเสาแก้วอายุสี่สิบเอ็ดปี

แล้วน่ะคนที่ลงมาจากรถกระบะนั้นน่ะ
คือนางสาวน้ำฝนอายุยี่สิบเก้าปีกลับรถมาแล้วไปชนพอดี
โอ้โหเหตุการณ์นี้นะลูกไปเรียกแม่

แม่เสียชีวิตคาที่นะครับ
พลเมืองดีพยายามจะไปช่วย

ทีนี้หลังจากเกิดเหตุฝั่งครอบครัวของนางสาวแววดาว รวมถึง แม่
คนที่เป็นแม่เนี่ยสามีลูกชายแฝดอีกสองคนนะคะคือฝั่งผู้เสียชีวิตเนี่ยมีลูกสามคนนะมีน้องคนนี้ที่จะไปส่งที่โรงเรียนกับแฝดอีกคู่หนึ่ง
มาถึงจุดนี้โอ้โหร้องห่มร้องไห้ค่ะ
ตัวผู้เป็นแม่คนตายเนี่ยโอ้โหร้องไห้นะฮะ
นี่ลูกชายแฝดทั้งสองคนร้องไห้กอดพ่อ

จับมือศพเอาไว้อะ
เหตุการณ์นี้อย่างที่บอกว่ามันบีบหัวใจมากแล้วฝั่งคนก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
นางสาวน้ำฝนเนี่ยพยายามจะไปขอโทษครอบครัวคนตาย
แล้วก็ก้มกราบเท้าแม่ของผู้ตายด้วยนะคะ
ฝั่งนางสาวน้ำฝนคนขับกระบะเนี่ยบอกแบบนี้ค่ะว่าเธอเนี่ยขับมาซื้อผักที่ตลาดศรีเมือง
ทีนี้ยังมีของที่ต้องซื้อเพิ่มไง
เธอก็เลยขับรถมาที่จุดตรงนี้จะกลับรถ

ไม่เห็นว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยขี่มาทางตรงก็เลยชนแบบจังอะค่ะ
พยายามจะหยุดรถลงไปช่วยแล้วแต่ไม่ทันแล้วจริงนะคะ
โรงพักแล้วก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนทางฝั่งคุณแม่ที่เสียชีวิตก็ต้องให้ญาตินำร่างกลับไปประกอบพิธีตามศาสนา
แต่พอเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ย
หลายคนเห็นแล้วก็สะเทือนใจสลดมากนะเหตุการณ์นี้
เสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะฮะ